ท่านผู้ชมครับที่ขอนแก่นตำรวจก็กำลังเร่งติดตามตัวสาวประเภทสองคนหนึ่งนะฮะ ค่ะ
ที่หายตัวไปหลังจากที่แฟนนุ่มวัยยี่สิบเจ็ดปีของเขาเสียชีวิตถูกทิ้งศพเอาไว้ในห้องเช่าอืมอ่า
สภาพศพก็อย่างที่รายงานไปเมื่อวานนะครับเนี่ยฮะสาวประเภทสองคนนี้เป็นแฟน นะ ค่ะ
ทีนี้ผู้ชายที่เสียชีวิตอยู่ในห้องเช่าเนี่ยลักษณะเหมือนกับถูกแทงนะครับมีบาดแผลอยู่ที่ลำตัวนะครับ
แล้วก็มีสำลีอุดเช็ดแผลเรียบร้อยใช่อุดปากอุดจมูกอุดหูอะไรหมดด้วยเนี่ย
อยู่ข้างล่างพื้นข้างเตียงนะครับ ครอบครัวแล้วก็ญาติมาเจอศพเนี่ยบอกว่าโอ้โห
ก็ติดต่อไม่ได้อยู่หลายวัน อืมนะแล้วก็เพิ่งรู้นี่แหละ ว่าแฟนของ
หนุ่มคนนี้เป็นสาวประเภทสอง ค่ะคือนึกว่าเป็นผู้หญิงมาตลอดเพราะเธอก็เหมือนผู้หญิงอะ
ใช่ที่เจอมาตลอดเนี่ยคือเหมือนผู้หญิงมากใช่นะ
หน้าตาสะสวยซุ่มเสียงเหมือนผู้หญิงหมด จนตำรวจมาตรวจสอบอ้าวเนี่ย ค่ะ
เขาเป็นสาวประเภทสองอืมแต่ตอนนี้หายตัวไปนะฮะหายตัวไปอ่า
ล่าสุดเตรียมขอสารอนุมัติหมายจับแล้วนะครับทุกผู้ชมครับแต่ว่าญาติญาติเนี่ยเขาบอกเลยว่า
ถ้าเกิดว่าก่อเหตุจริงแล้วจับได้จริงนะ ไม่ต้องมาขอขมาศพเลยนะฮะ
นี่ครับ แม่ของ นายมานพ อำเท้านะครับอายุยี่สิบเจ็ดปีที่เสียชีวิต
ร้องไห้แทบขาดใจครับ แล้วก็สลับกับเป็นลมล้มพับอยู่ตลอดนะครับ
จุดตรงนี้คือหน้าโรงศพของลูกชายนะครับหลังจากที่ได้รับศพลูกชายมาตั้ง
เพ็ญกุศลที่วัดบ้านจราเข้อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น นี่ฮะ
ก็ตั้งบำเพ็ญกุศลเป็นคืนแรกเมื่อคืนนี้นะครับหลังจากพบศพนะครับ
ญาติญาติพี่น้องครอบครัวก็ต้องคอยปลอบใจคอยดูแลตลอดแล้วครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า นายมานพอำเท้าวัยยี่สิบเจ็ดปี
เขาทำงานบริษัทผลิตกระดาษแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็เนี่ยฮะนายมานพนะฮะที่เสียชีวิต
เขาเช่าห้องพักอยู่กับ แฟนที่เป็นสาวประเภทสองนะครับ แฟนคือนายธรรมพิชารอดหนองเข็ง
ชื่อเล่นชื่อมายอายุยี่สิบแปดปีทำงานส่งสินค้าอยู่ในตัวเมืองขอนแก่น
ซึ่งญาติญาติก็เพิ่งรู้นี่แหละหลังจากที่หายตัวไปแล้วตำรวจเขาบอกว่า
เอาสืบแล้วชื่อนี้นามสกุลนี้ชื่อเล่นชื่อมายอ้าวเป็นนายนะฮะ
เป็นสาวประเภทสอง หลังพบศพนายมานพอยู่ในห้องเช่าที่พักอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับ
เมื่อเช้าเมื่อวานนี้แต่มายเนี่ยหายตัวไป
แล้วก็ทิ้งโทรศัพท์มือถือไว้ในห้องไม่ติดอ่าไม่สามารถติดต่อได้ ค่ะ
เพราะมายไม่ได้เอาโทรศัพท์มือถือไปด้วย ไม่รู้ว่าจะลืมจะรีบ
หรือว่าตั้งใจทิ้งเอาไว้ วันนี้คุณครินทร์กมุตโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปที่วัดโพกลางนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่สองของการตั้งบำเพ็ญกุศลศพนะครับ
ญาติพี่น้องก็ยังคุยกันถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็ความโหดเยี่ยมของคนก่อเหตุ
ทุกคนมั่นใจว่าคนก่อเหตุต้องเป็นมายแน่
เพราะไม่อย่างนั้นจะหายตัวไปทำไม
คุณคารินได้คุยกับน้องสาวของนายมานพนะครับบอกว่า
พี่ชายคบหากับแฟนเนี่ยมาเจ็ดปีแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ

คนในครอบครัวไม่มีใครรู้มาก่อนเลยว่า
แฟนของพี่ชายคือสาวประเภทสองจนกระทั่งพี่ชายเสียชีวิต
ตลอดเวลาที่เขาคบกับแฟนพี่ชายก็พาแฟนมาที่บ้านนะ

ก็สังเกตเห็นว่าแฟนพี่ชายเนี่ยเวลามา
เขาจะใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา
คือใส่ตั้งแต่ก่อนโควิดสิบเก้าระบาดอีกนะ
ไม่ใช่ว่ามาใส่ช่วงโควิดสิบเก้าระบาดนะ
ก่อนหน้านี้มานพเขาเคยพามายมาที่บ้านสองสามครั้ง
ซึ่งมายจะใส่หน้ากากอนามัยตลอด
ก็เลยไม่มีใครรู้ว่าเป็นสาวประเภท๒

แต่ว่าจากรูปร่างหน้าตาแม้จะใส่หน้ากากอนามัย
ดูแล้วเขาก็ผิวพันธุ์ดีสวย

น้องสาวของนายมานพบอกว่าเคยถามพี่ว่า
เคยถามมายแฟนของพี่ว่าทำไมไม่ถอดหน้ากากอนามัย
แต่ว่ามายเขาบอกว่าเขาแพ้ฝุ่น

เท่าที่รู้จักพี่ชายก็คือ
ก็มีทะเลาะกันตามปกติของคนเป็นแฟนกัน
แต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมา
พี่ชายได้โทรมาเล่าให้น้องสาวฟังว่า
ทะเลาะกันบ่อยขึ้นทะเลาะเรื่องเดิม

พี่ชายได้เอ่ยปากบอกว่า

ฝ่ายหญิงมักจะบอกเลิกพี่ชาย
มีครั้งนี้นี่แหละต้นเดือนพฤษภาคมนี้นี่แหละ

จะเลิกแล้วจะย้ายออกจะไปอยู่กับเพื่อน
พฤษภาคมน้องสาวบอกว่าเป็นครั้งสุดท้าย

จะกลับไปนอนพักที่ห้องไปนอนไปกินยา

เพราะว่าเขามีเพื่อนเป็นกลุ่มที่ตีไก่อยู่ด้วยกัน
ส่วนเรื่องที่พี่ไปตีไก่เนี่ย
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แฟนพี่ชายมักเอามาต่อว่า
ประมาณว่าสนใจแต่ไปตีไก่แต่ไม่สนใจแฟน

อันนี้คือยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมนะครับ
น้องสาวบอกว่าได้คุยกับนายมานพครั้งสุดท้าย
แล้วเมื่อวานนี้ตอนเช้ายี่สิบแปดพฤษภาคมก็มาเจอก็เป็นศพแล้ว
น้องสาวบอกว่าไม่คิดว่าพี่ชายจะทะเลาะรุนแรงกับแฟนถึงขั้นฆ่ากันตายได้
ครอบครัวเชื่อว่ายังไงก็คือฝีมือของมาย
ส่วนปัญหาเรื่องชู้สาวเรื่องนี้ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะไม่เคยเซาซีถามพี่ชายก็รู้เท่าที่พี่บอกนั่นแหละ

ล่าสุดบอกว่าเออคงต้องเลิกกันเดี๋ยวจะไปอยู่กับเพื่อน
แล้วก็มีปัญหาที่แฟนไม่ค่อยชอบเรื่องชอบออกไปตีไก่
น้องสาวผู้เสียชีวิตบอกว่าเมื่อยี่สิบสองพฤษภาคม
ตอนนั้นเคยเห็นมายโพสต์รูปคู่กับพี่ชายในเฟซบุ๊ก
ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ตอนนั้นคือยี่สิบสองพฤษภาคมนะ
พบศพเมื่อเช้าคือยี่สิบแปดพฤษภาคม
ก็เลยไม่รู้ว่ามายเขาคิดอะไรอยู่

ไม่รู้เลยค่ะคือเห็นลักษณะคือเวลาที่พี่เขามาบ้าน
ก็เห็นเป็นทรงผู้หญิงคือทุกอย่างเป็นผู้หญิงหมดเลย
ไม่มีผิดปกติว่าเป็นผู้ชาย
ใช่ค่ะแต่จะใส่หน้ากากแบบนี้ตลอดเวลาก็เลยถามว่าแบบ
คือทางแม่กับทางย่าก็เลยถามว่าทำไมไม่เปิดหน้าออกมาให้ดูสักที
ทำไมปิดขนาดนี้พี่เขาก็จะแบบบอกว่าแพ้ฝุ่นแพ้อากาศเป็นสิวค่ะ
พี่ชายหนูเป็นคนชอบเล่นไก่ตีไก่ค่ะแล้วทีนี้ทางฝ่ายหญิงคือไม้นะคะ
ก็บอกว่าเล่นคือเล่นแต่ไก่ทำไมไม่สนใจในตัวของแฟนอะไรเลย
แล้วก็บอกว่า ใช่ค่ะก็บอกว่าไปเล่นไก่ก็ครบแต่เพื่อนชั่วมันจะทำอะไรไม่ดีขึ้นทำอะไรประมาณนี้ค่ะ
มายเนี่ยเอารูปขึ้นก่อนแล้วแต่หนูก็ยังไม่ได้เอกใจค่ะว่าหนูไม่ได้เป็นเพื่อนกับพี่เขาค่ะ
หนูก็เลยเพิ่งจะมาเห็นวันนี้ว่าพี่สาวส่งมาให้ดูค่ะก็เลยบอกว่าคือพี่เขาเนี่ย อาร์ ไอ พี ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองเวลาประมาณตีหนึ่งครึ่งเกือบจะตีสองนะคะ เป็นรูปคู่ค่ะ เป็นรูปคู่
คุณผู้ชมคะพ่อของผู้ตายค่ะนายรุ่งศักดิ์อำเท้าบอกเลยว่ารับไม่ได้จริงๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าตอนนี้ชีวิตของลูกชายกำลังไปได้ดีอะค่ะลูกชายกำลังปรับปรุงบ้านให้ครอบครัวก่อนหน้านี้ก็ส่งเงินดูแลครอบครัวมาโดยตลอด
พอมาจากไปแบบนี้เหมือนกับขาดเสาหลักไปเลยนะคะ หลังจากนี้ถ้าแฟนของลูกชายเป็นคนลงมือจริงๆเนี่ยนะ พ่อบอกเลยว่าไม่ต้องมาขอขมาศพนะ ก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายไปเลย ครับ
เอาหมดทุกอย่างถ้าพ่อแม่บอกถ้าพ่อแม่ขอเขาให้

พ่อจะพูดยังไงเนอะถ้าถ้าลูกชายยังไม่ตายเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเพราะว่าลูกชายเขาทำเต็มที่อยู่แล้ว
เขาให้พ่อให้แม่กับน้องเต็มที่อยู่แล้ว
คุณคารินทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่ตำบล
บ้านหลังนี้ค่ะเป็นบ้านของมาย
หลังนี้เลยไม่เจอมายแต่เจอแม่ของมายเจอนางอุบลรอดหนองเข็งค่ะ
แม่ของมายบอกว่าช็อกมาก ลูกตกเป็นผู้ต้องสงสัยฆ่าคนตาย
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาลูกก็เคยพาผู้ตายมาที่บ้านนะ แม่บอกว่าแม่ก็ได้แค่ทักทาย
ลูกเนี่ยรู้จักกับผู้ตายเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน พักอาศัยแชร์ค่าเช่าห้องด้วยกัน
แม่รู้แค่นี้ แม่ก็คอยเตือนอยู่ตลอดนะว่าอย่าไปทำอะไรไม่ดีนะลูก
อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะลูกแต่เรื่องอื่นเรื่องส่วนตัวเรื่องแฟนแม่บอกแม่ไม่ยุ่ง
ครับตอนนี้สิ่งเดียวที่อยากจะบอกลูกก็คือมอบตัวซะเถอะถ้าเป็นคนก่อเหตุ
ก็ยอมมอบตัวซะเถอะก็รับโทษไปแม่ก็ได้แต่หวังและภาวนาว่า
ไม่อยากจะพบลูกในสภาพเป็นศพ กลัวว่าลูกจะไปคิดสั่นไปฆ่าตัวตายหรืออะไรก็แล้วแต่
ถ้าลูกดูข่าวอยู่แม่บอกเลยว่าหัวอกแม่ตอนนี้แม่กินไม่ได้นอนไม่หลับ
มอบตัวซะเถอะ
บ่ได้คิดว่า ลูกเขาเป็นผู้หญิงร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เสียหายเขาบ่ได้คิดไปจุดนั้นคือเขาว่าเออลูกนะอยู่ดูกับหมู่หมู่เป็นแบบใด ดีบ่บ่ดีบ่เกี่ยวกับพวกกันสิ่งบ่ดีบ่อหย่างแม่ว่าสิเขาย่านที่สุดคือสิ่งบ่ดี พวกอันพวกพวกเราพวกยาเนี่ยเขาสิบ่ไปแตะเลยไอ้กับคนคนที่ตายน่ะ ก็คือจะบอกเขาเตือนเขาว่า
อันเขาก็บอกว่าหมู่คนนี้ดีเขาก็กินเหล้ากินยาประมาณนี้ค่ะ
ถ้าลูกอยู่ใสก็จะให้ลูกกลับขึ้นมามันเป็นความจริงที่เขาเคยว่าว่า
ที่เพื่อนว่าถ้าเป็นความจริงให้น้องกลับขึ้นมาแก้ว่า
น้องเป็นยังสั้นยังสั้นน้องบ่ได้เฮ็ดได้ทำที่เพิ่นกล่าวหา
หรือว่าน้องเป็นคนที่คนทำก็ออกมายอมรับผิด
ประมาณนี้แหละค่ะแม่อยากให้ลูกขึ้นมาเป็นตัวสดสด
ก็อยากเห็นสภาพรูปที่ว่าพ่อว่าเป็นศพ
ความรู้สึกของแม่แม่ไม่อยากให้ลูก
พอรู้ว่าเพิ่นเพิ่นสิพ้อศพลูกจังซี่นะ
คือกลัวว่าเขาจะคิดสั้นใช่ไหมครับจ้ะแม่แม่กลัวว่าลูกจะคิดสั้นค่ะ
นี่ฮะแม่ก็ร้องไห้เลยทำไมดูอยู่นะ
ถ้าทำผิดทำพลาดไปแล้วก็อย่าให้มันหนักหนาสาหัสกว่านี้
มามอบตัวซะแต่ถ้าไม่ได้ทำก็ต้องยิ่งรีบออกมาพบตำรวจ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับอ่าเพราะว่าเขาก็เป็นห่วงนะฮะ
อย่างแม่เนี่ยเป็นห่วงว่าเดี๋ยวจะไปคิดสั้นฆ่าตัวตายซะก่อนนะครับ
วันนี้ชุดสืบสวนสพเมืองขอนแก่นกำลังเร่งติดตามตัวผู้ต้องสงสัยคนนี้นะครับ
ก็คือมายนะฮะ โดยก็ไปแกะรอยจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่ต่าง
เพื่อสืบสวนหาตัวหาเบาะแสนะครับจากการแกะรอยกล้องวงจรปิดจุดใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุ
พบว่ามีบุคคลคล้ายกับผู้ต้องสงสัยที่สะพายกระเป๋าเป้เอาไว้ที่ด้านหน้า
แล้วก็ถือถุงดำทั้งสองข้างแบบนี้นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นผ้าเปื้อนเลือด
เช็ดศพเช็ดห้องเช็ดเลือดแบบนี้ก็ได้แล้วนำไปทิ้งขยะ
จากนั้นได้เดินทางหลบหนีไปโดยเดินเท้านะครับ
กล้องวงจรปิดอีกสี่จุดตอนนี้ตำรวจได้มาหมดแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับ นอกจากนี้ยังตรวจสอบบัญชีธนาคารของผู้ต้องสงสัยนะครับ
พบว่ามีการไปกดเงินที่ตู้เอทีเอ็มในเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร
เวลาสิบนาฬิกายี่สิบเจ็ดพฤษภาคม นี่นะฮะ
แต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อว่าผู้ต้องสงสัยจะอยู่ในพื้นที่
หรือว่าออกนอกพื้นที่ขอนแก่นไปแล้วตอนนี้กำลังไล่สืบสวนอยู่
พันธุ์ตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจภูมิกับการสพเมืองขอนแก่นบอกว่า
คดีนี้ถือว่ามีความคืบหน้าไปมากแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
จากการสอบสวนพยานแวดล้อมและการรวบรวมหลักฐาน
ได้ว่าช่วงเกิดเหตุ ผู้ตายคือนายมานพกับมายผู้ต้องสงสัยเนี่ย
อยู่ด้วยกันสองคนในห้อง หลังเกิดเหตุผู้ต้องสงสัยหายตัวไป
พร้อมกับทิ้งโทรศัพท์มือถือไว้ในห้อง ก็เลยไม่สามารถติดตามตัวได้
ตอนนี้สอบปากคำเพื่อนสนิทของมายไปแล้วนะครับ
พบว่ามายเนี่ยเขามีโทรศัพท์มือถือหลายเครื่อง แล้วชอบใช้โซเชียลมีเดีย
กำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอสารอนุมัติออกหมายจับอยู่นะครับ
ตอนนี้เบื้องต้นถ้าขอสารออกหมายจับก็คือข้อหา ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แต่ตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนนะฮะค่ะ